มาต่อกันที่พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์สบู่ของอาตุ้ยตุ๋ยกันบ้างดีกว่า

มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์นี้เป็นครั้งแรกนะคะ
สำหรับค่าตัวที่หลายคนบอกอาตุ้ยทุ่มไม่อั้น
เจ้าตัวแอบพูดติดตลกคุณว่าเรื่องตัวเลขไม่อยากจะรับรู้เลยจริงค่ะ
เท่าไหร่ดีครับ บอกให้ว่าเรื่อง
ค่าใช้จ่ายต่างเนี่ยน้องไม่อยากรับ
ทีมผู้บริหารเขาเป็นคนจัดการตัวน้องเองน้องก็ไม่อยากทราบไม่อยากรับรู้
แต่ว่าพี่เตอร์บอกว่าแบบเป็นแบบไมตรีจิตใช่ไหมคะ
ช่วยกันสบายตัวเลขน้อยดีแล้วเดี๋ยวสรรพากรตามมา

นอกจากจะทุ่มเวลาลุยธุรกิจแล้วค่ะ

ล่าสุดประกาศเตรียมจัดงานร่วมกับสภากาชาติ
เชิญชวนให้คนที่สนใจอยากร่วมอุทิศร่างกาย
เพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่สามารถมาแจ้งความจำนวนได้นะคะ

ส่วนโพสต์ที่เขียนข้อความชื่นชมผู้พิการ
เจ้าตัวแค่อยากส่งกำลังใจให้กับทุกคน
อย่ายอมแพ้กับอุปสรรคต่างก็เท่านั้นค่ะ
อาชวนนะคะทุกท่านนะคะ
ดวงตากับอวัยวะเนี่ยอาบริจาคมาแล้วล่ะ

จากร่างกายที่ไม่มีวิญญาณของเรา
เราไปเป็นนางฟ้าเทวดาอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้เนอะ
แล้วก็ร่างกายที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย
เผาไปก็เผาเปล่านะเอาว่านะคะ
แต่ถ้ามันจะทำให้คุณหมอหรือนักศึกษาแพทย์ท่านหนึ่ง

เพราะว่าพี่ตุ๊ตุ๋ยเขาเป็นแบบสายบุญอยู่แล้วเนาะ